ประชาชนหลายคนยังคงเป็นกังวลนะคะว่า
หลังจากที่จะมีการเปลี่ยนผ่านระบบ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านศาลเองก็มีการ

โล่งอกไปได้แล้วแต่คราวนี้วันจันทร์ที่จะถึงนี้
เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้คือเส้นตายแล้วนะคะ
แต่ว่าติดต่อมาแบบไม่เป็นทางการว่าจะเข้ามาจ่ายเงิน
ซึ่งกศธชบอกเลยนะคะว่าตอนนี้มีแผนรองรับเรียบร้อยแล้ว
เตรียมแผนที่จะฟ้องร้องรวมถึงจัดตั้งการประมูลครั้งต่อไปทันทีค่ะ

กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมหรือกศธชออกมาเปิดเผยนะคะว่า

เพียงแต่ได้รับการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการเข้ามา
ว่าจะมาชำระเงินในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ประสานมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ไม่เป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องรอหนังสือเป็นทางการอย่างเดียวนะครับ
ซึ่งหลายๆฝ่ายก็บอกว่า หนังสือที่จะมาเป็นทางการเนี่ยไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ต้องมาก็ได้หมายถึงว่าเขานำแบงก์การันตีมาในวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยก็ได้นะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับเราไม่ได้ว่าอะไร นอกจากนี้เลขาธิการกสทช.ยังระบุด้วยนะคะ
กสทชเองมีการเตรียมแผนรองรับเรียบร้อยแล้ว
โดยจะเสนอให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพิจารณา
ว่าจะสามารถใช้อำนาจพิเศษใดได้บ้าง
ในการดำเนินการเปิดประมูลใหม่ภายในสามเดือน
ซึ่งราคาเริ่มต้นก็ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่ถ้าหากไม่มีผู้สนใจเข้าร่วม
กศธชก็จะพักการประมูลหนึ่งปี

โดยอาจเลือกใช้วิธีเคาะราคาถอยหลัง
หรือลดราคาลงจนกว่าจะได้ผู้ชนะ
นอกจากนี้ยังตั้งคณะทำงานพิจารณาด้วยนะคะว่า
ก็จะพิจารณาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย

ว่าไม่ต่ำกว่า สองแสนล้านบาทค่ะ